เทศบาลตำบลกำแพงร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล
ชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารและแผงลอยเทศบาลตำบลกำแพงจังหวัดสตูล
จัดงานมรกตอันดามันมหัศจรรย์อาหารอร่อยของดีที่ละงูครั้งที่สิบห้า
โดยมีนายชาตรีณถลางรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
ท่ามกลางนักท่องเที่ยวและประชาชนที่มาร่วมพิธีเปิดกว่า สามพัน คน
กิจกรรมดังกล่าวเป็นการนำเทศกาลอาหารมาเป็นจุดขาย โดยเฉพาะอาหารทะเล
ที่อำเภอละงูถือเป็นแหล่งอาหารทะเลขึ้นชื่อ งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นี้
กิจกรรมในงานประกอบไปด้วยการออกร้านจำหน่ายอาหารทั้งในแล้วก็นอกพื้นที่
การแสดงของนักเรียนแสงสีเสียงทุกค่ำคืน การแข่งขันนกกรงหัวจุกและนกบินหลาดง
ยังมีจุดเช็คอินเป็นสวนดอกไม้หลากสี

จะมีเงินสะพัดในพื้นที่ไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท